คือตอนนี้พี่คนนี้คือตกงาน

คนนี้แหละค่ะเป็นตลกตัวเล็กคุณผู้ชม
คือแกแจ้งเกิดจากนากล้วยเชิญยิ้มนะคะ
รู้จักกันมานะคะแล้วก็คือแกแจ้งเกิดจากการแต่งหญิง

คือสองปีที่ผ่านมาต้องยอมรับตรงนะคะ
โควิดเนี่ยค่ะทำให้รายได้มันกระท่อนกระแท่น
มีบ้างไม่มีบ้างเนี่ยก็ไปเล่นละครแล้วก็เล่นไปสามตอนติด

หนักสุดกลางปีนี้แหละคุณผู้ชมต้องหยุดอยู่กับบ้านเลยสี่เดือนเต็มค่ะ
ท้ายที่สุดทำไงเชอรี่ไม่มีเงิน
ลับบ้านเกิดที่พิจิตรเลยแม่ให้กลับแล้วแกก็เลยทำหมี่กรอบขายค่ะ
คือไปรับมาอีกทอดนึงขายกล่องละสิบห้าบาทคุณผู้ชม
กล่องละสิบห้าบาทพี่ก็ถามตรงนะพี่เงินมันพอไหม
ขายถูกมากแกก็บอกว่าดีกว่างอมืองอเท้า
ถ้าใครสนใจก็สั่งในเพจได้นะคะ
พี่อรชรเปิดใจนะคะว่าสิ่งที่ทำให้น้ำตาตกคืออะไรรู้ไหมคะ
วันหนึ่งโทรหาแม่แม่บอกว่ากลับบ้านเถอะอรชร
คือเดี๋ยวทองที่เธอเคยซื้อให้แม่น่ะเดี๋ยวแม่ขายกินเลย
แล้วไม่ต้องแบบมาเลี้ยงแม่เดี๋ยวแม่เลี้ยงลูกเอง
จุกคือเคยคนเคยเลี้ยงครอบครัวมาแปดคนคุณผู้ชม
แต่ท้ายที่สุดไม่มีเงินนะคะแกก็กลับมาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะก็คือแกก็คิดน้อยใจหน่อยนะคะ
แต่แกก็กลับมาแล้วเพราะว่าครอบครัวอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชม

ลูกสาวเรียนปีสามนะเรียนช่างอยู่ตอนนี้นะคะ

โควิดขี้คลายก็จ้างงานแกได้นะคะ

สั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นในเฟซบุ๊กเลยนะคะ

เราก็แย่แต่คนอื่นแย่ยิ่งกว่าเราอีก

เป็นกำลังใจให้กันก็ซึ่งกันและกัน
บอกว่าบางทีเราก็ร้องไห้โทรหาแม่
โทรหาที่บ้านที่พิจิตรเนี่ยเหรอคะ?

แม่ก็เอาเลขของเขาอะ

พี่ช้อนก็คือมีลูกสาวด้วยคนนึง

สั่งซื้อได้ทางเฟซบุ๊กนะคะ

เฟซบุ๊กอรชรเชิญยิ้ม ค่ะ ลูกสาวแกเรียนปี สาม นะคะ แล้วเห็นแกเล่าให้ฟังบอกว่าเรียนจบช่างเสร็จปุ๊บจะไปสมัครเป็นทหาร คือข้าราชการอย่างน้อยเนาะความคิดความอ่านคนต่างจังหวัดเนาะก็จะได้มีเงินใช่ โอ้ดีค่ะ